วันนี้อยากจะบอกว่าอย่าแกล้งทำจนเคยชิน
เพราะสุดท้ายเวลามันเกิดคนก็คิดว่าคุณแกล้งแล้วมันก็เรียกอะไรย้อนกลับมาไม่ได้
คือผู้ชายคนหนึ่งชอบลงไปเล่นน้ำทุกครั้งที่ลงไปชอบแกล้งว่าตัวเองจมน้ำ
คนก็เห็นว่าก็แกล้งแล้วก็ขึ้นมาเป็นปกติ
ค่ะ แต่ล่าสุดเมาแล้วลงไปเล่นน้ำจมจริงแต่คนบนฝั่งคิดว่าแกล้ง สุดท้ายเสียชีวิตครับคุณผู้ชม อ๋อ ค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเศร้านะครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยตอนที่เกิด
สุดท้ายญาติพี่น้องน้าลูกชายแม่นั่งร้องไห้ร้องห่มไม่คิดว่ามันเป็นจริง

ใช่ครับเพราะเขาทำแบบนี้มาบ่อยคือแกล้งจมน้ำคือเล่นนะครับคุณผู้ชม
ก็ขึ้นมาปกติทุกครั้งที่เกิดนะฮะแต่ล่าสุดคือเขาดื่มสุราเข้าไปไง ค่ะ
แล้วลงไปเล่นน้ำนะฮะก็เลยต้องสุดท้ายไม่ขึ้นมาหายไปเลยไม่รู้ว่าแก้มไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าไง
ใช่เพราะว่าทุกคนไม่คิดหรอกทุกคนก็คิดว่าก็น่าจะแกล้งเหมือนทุกครั้งแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นมาได้
สุดท้ายต้องไปตามกู้ภัยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทรามาค้นหาร่างคนที่จมน้ำไปคือนายจักรีโสภาพานอายุสามสิบสามปีสุดท้ายเสียชีวิตเลยครับอันนี้เขาเรียกว่าคลองใหม่นะหลังร้านป่ายางใกล้กับซอยสันติสุขริมถนนสุขุมวิทสายเก่าขาเข้าบางปะกงหมู่แปดในพื้นที่ตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงที่ฉะเชิงเทรา คือระหว่างที่กู้ชีพกู้ภัยกำลังป

ตายทุกครั้งทุกครั้งคนก็เห็นจนชินตา

ก็จังหวะเหมือนจมน้ำเหมือนกัน

ก็ยืนมองอยู่ก็คิดว่าพ่อแกล้ง

เอ้า ทำไมพ่อไม่ขึ้นมาเหมือนทุกครั้งล่ะ

ก็เลยทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยหายไปเลย

มันไม่ได้เป็นการแกล้งแล้วมันกลายเป็นเรื่องจริงครับ
เขาจะกินเหล้าตลอดเลยค่ะ ค่ะจะทำท่าเหมือนจมค่ะ ทุกครั้งถ้าลงน้ำนะคะจะทำทุกครั้งเลย ค่ะ อ๋อแต่เขาจะทำท่าเหมือนจม ทุกครั้ง อ่า แล้วแล้วลูกคราวนี้
เห็นเห็นไหม ลูกเห็นไหม คะ ลูกเห็นตอนตอนที่ทำเหรอคะไอ้น้อง
มาเห็นบน บ่บ่บ่เห็นเห็นเห็นตอนที่มันยืนเนี่ยยืนที่เสา เออตอนเห็นตอนที่เขายืน เขาก็เล่นของเขาไปตลอดค่ะเขาจะเล่นไปนี่แล้วก็กลับมานี่เท่านั้นแหละค่ะ อ๋อ
ปกติเขาเลยค่ะ อ๋อ คราวนี้จมจริง ค่ะจมจมจริง
ปกติก็ลงไปเล่นไหว้ไปไหว้มาไหว้ไปไหว้มาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมด้วย
ด้วยความเมาด้วยอาจจะเหนื่อยล้าหรือเปล่าทำให้สุดท้ายก็จมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้แล้วคนบนฝั่งก็ก็ไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์ที่แกล้ง
ทุกครั้งที่ลงไปจะกลายเป็นเรื่องจริงจนเสียชีวิตนะฮะสุดท้ายก็
ตำรวจนำศพไปส่งธนสูตรอีกทีเพื่อสาเหตุการจมน้ำเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการมอบร่างให้กับญาตินำไปประกอบพิธีต่อไปนะครับ